เอาไปดูต่อกันที่บ้านพี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยดีกว่านะคะ
อย่างที่รู้กันช่วงนี้ก็ต้องหากิจกรรมทำแก้เซ็งแก้เครียดกันหน่อย
บ้านไหนมีลูกมีเด็กก็ต้องหากิจกรรมให้น้องหนูทำกันด้วย
เพราะว่าเหมือนเป็นการปิดเทอมที่ค่อนข้างยาวนานเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะพี่บุ๋มปนัดดาบอกว่างานนี้ดีใจนะได้อยู่กับลูก
แต่ก็ต้องหากิจกรรมกันหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นอยู่นานเนี่ยเดี๋ยวจะพานปวดหัวกันค่ะ
ก็หากิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับลูกสาวน้องอันดานะคะ
เอามาให้ลูกสาวเนี่ยได้ทดลองผสมสีทำลิปสติกให้แม่ทำเสร็จ

พี่บุ๋มก็เอามาทาตามที่น้องตั้งใจผสมสีแล้วก็จัดมาให้คุณแม่จะได้สวยแจ่มว้าว

ดีใจภูมิใจลูกทำลิปติกให้ใช้
ถ้าลูกอยู่บ้านเนี่ยจะต้องได้ทำอะไรดีบ้าง
ให้เขาลองนั่งทำประดิษฐ์แล้วก็ลองให้เขาเลือกสีเลย
ที่เขาคิดว่าเป็นสีที่เขาชอบแล้วเขาก็นั่ง
ให้เราไปนั่งอยู่ข้างเขาแล้วเขาเอาสีมาคอยป้ายตามแขน
อืมตามแขนแล้วว่าสีมันได้ดีไหมจนได้สีนี้ออกมาให้
ปริญญาไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์ความสำเร็จของคนเสมอไป
ความสุขต่างหากนั่นคือสิ่งที่สำคัญ
อืมดูก็รู้ว่าหน้าคุณแม่มีความสุขขนาดไหนนะจ๊ะ